เอาล่ะใครที่จะไปลอยกระทงแต่ยังไม่รู้ว่าจะเอากระทงแบบไหนไปลอยดี
อย่างแรกเลยก็ควรจะใช้กระทงที่มันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม

แบบมากมายแล้วก็เรื่องของกระทงที่เขาผลิตจากกลวยไอศครีม
ผมก็เคยเล่าแล้วว่ามีที่จังหวัดอ่างทอง
แต่วันนี้เดี๋ยวจะพาไปอีกที่หนึ่งมีเหมือนกันเลยนะครับ
คุณผู้ชมครับที่โคราชจังหวัดนครราชศรีมา
ที่นี่เขาก็ผลิตกระทงที่ทำจากกรวยไอศกรีมเหมือนกัน
นี่แหละครับกำลังเร่งทำกันเลยทีเดียวที่บริเวณหลังวัดสารลอย
อำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
ประดิษฐ์กระทงที่ทำจากกล้วยไอศครีม
ส่งให้ลูกค้าตามยอดสั่งซื้อช่วงนี้ฮอตฮิตเป็นอย่างมาก
ซึ่งในครั้งนี้นะครับที่เขานำกลวยไอศครีมหลากสีสันไปประดิษฐ์เป็นกระทงขาย
ก็สร้างสีสันเนื่องจากกรวยไอศครีมสามารถลอยน้ำได้อย่างที่ทราบกันดี

อันนี้เขาบอกว่าฮอตฮิตมากเพราะเป็นกระทงตุ๊กตาบาร์บี้
อยากได้อันนี้อยากลอยอันนี้ค่ะ
เห็นไหมน้องหนูเด็กโดยเฉพาะสาวผู้หญิงเนี่ยนะ
ชอบเห็นแล้วโอ้โหได้ลอยเจ้าหญิงอารมณ์คล้ายเจ้าหญิงเลยนะ
ตุ๊กตาบาร์บี้แบบนี้แล้วนอกจากนี้ยังมีแบบอื่นด้วยนะ
มีกระทงรูปเรือแล้วก็กระทงรูปหัวใจ
ใครที่ยังอยู่ในห่วงเวลาของความรักก็เอาแบบนี้รูปหัวใจไปรอยกันได้นะครับ

ส่งมาให้น้องใบตองสักกระทงสองกระทงนะฮะ
กระทงเดียวค่ะไม่รู้จะไปกับใครค่ะ อ๋อ

เอาล่ะใครที่สนใจนะครับก็ไปสั่งซื้อกันได้
และตอนนี้เขาบอกว่ามียอดสั่งซื้อเข้ามามากกว่า สามพัน ใบแล้ว
เร่งทำกันมือหงิกมืองอกันเลยทีเดียว
กระทงตุ๊กตาบาร์บี้เขาบอกว่าจะใช้จานกระดาษขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเจ็ดนิ้ว

จากนั้นก็นำกลวยไอศครีมมาวางเรียงต่อกันเป็นกระโปรงของตุ๊กตา
แล้วประดับตกแต่งด้านบนด้วยตุ๊กตาน่ารัก
รักราคาอยากรู้ไหมเท่าไหร่

ขายส่งเพียงแค่กระทงใบละสี่สิบห้าบาทเท่านั้นเอง

เอาล่ะแต่ถ้าคุณผู้ชมไปเห็นแล้วเขาวางขายตามจุดต่างที่อยู่ใกล้แหล่งน้ำเนี่ย
ราคามันอาจจะแพงขึ้นมานิดหนึ่ง
เพราะนี่มันคือราคาส่ง สี่สิบห้า บาท
ถ้าเห็นแล้วเนี่ยอาจจะมีเพิ่มราคามาอีกสักประมาณห้าสิบหกสิบ
จะแพงมาก จริงแล้วถ้าเกิดว่าใครสนใจจะไปรับมาขายก็ได้เนาะ
แต่ว่าราคาส่งสี่สิบห้าบาทแต่ว่าก็อย่าขายกันแพงนักเลยเนาะ
ยิ่งใกล้แหล่งน้ำเนี่ยนะคะโอ้โหราคายิ่งพุ่งสูงนะ
เอาล่ะใครที่สนใจจะรับไปขายรีบมาขายน้องใบตองด่วนเลยนะฮะ

โหแล้วจะต้องมาจากอ่างทองหรือยังไง
แต่จริงแล้วดิฉันเชื่อว่า

น่าสนใจนะคะลองนำมาประดิษฐ์กระทงเอง
สมัยก่อนขนาดเป็นกระทงใบตอง

เดี๋ยวนี้เขาก็จะมีวิธีการเยอะแยะมากมายเลย

ก็น่าจะลองนำมาทำเองได้เหมือนกันนะ
ก็มีหลายจังหวัดให้ได้เลือกสรรการกระทงแบบนี้
นี่ที่ให้ได้ดูเมื่อสักครู่นี้ที่จังหวัดนคร

แล้วก็มีหลายคนบอกว่าอยากเห็นเราสามคนใส่ชุดไทยวันลอยกระทง โอ้

เขาถอดเสื้อก็ได้แบบสมัยโบราณบางระจันทร์